เอาล่ะข่าวแรกเดี๋ยวจะ พาไปเที่ยวกันไปดูอะไรที่มันสวยงามอย่างเจดีวัดที่ใหญ่ที่สุด ค่ะ
แล้วก็สูงที่สุดด้วย อยู่ที่ไหนจังหวัดพยาว
นี่พยาวนี่เราพาเที่ยวพากินกันทุกวัน ไปบ่อยๆเลย
ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดพยาวนะครับ ค่ะ
อะไรรู้ไหม พระธาตุเจดีที่วัดลีครับ อะไรคะ
เป็นวัดที่รวบรวมโบราณวัตถุศิลปะวัตถุจำนวนมากนะ
โดยเฉพาะพระธาตุเจดีแห่งนี้มีความเก่าแก่โบราณและมีอายุกว่า
ห้าร้อยยี่สิบแปด ปีเลยทีเดียว เก่าแก่มาก
ใช่ครับเป็นองค์เจดีทรงแปดเหลี่ยมสีขาว
เป็นศิลปะล้านนานะครับมีฐานกว้างอยู่ที่ สิบหกจุดห้า เมตร
สูงเนี่ยนะสามสิบเจ็ดเมตรอะ เขาว่ากันว่าสูงแล้วก็ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยา เฮ้ย
ในแต่ละด้านนะครับก็จะมีพระพุทธรูปหินทรายรายล้อมรอบองค์เจดีย์อย่างเป็นระเบียบสวยงามอีกด้วย
ที่สำคัญนะวัดลีเนี่ยเป็นวัดที่รวบรวมโบราณวัตถุศิลปะวัตถุจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
โดยเฉพาะพระพุทธรูปหินทรายโบราณ
เพราะว่าที่วัดมีการสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
สองพันสามสิบแปด โอ้โหก็อย่างว่าห้าร้อยกว่าปีมาแล้วอะนะ
นานมากนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่วัดก็ร้างไป
เมื่อเมืองล้านนานั้นตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านะครับ
แล้วก็ได้รับการปฏิสังขรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแป
โดยครูบาศรีวิชัย ก็เลยฟื้นคืนกลับมาเป็นที่เคารพสักการะของคนพะเยาในปัจจุบัน อืม ค่ะ
แล้วก็ที่นี่นะครับยังมีพิพิธภัณฑ์เวียงพยาว
ที่เก็บสะสมของโบราณเพื่อให้คนไทยได้มาศึกษาดูกันอีกด้วยนะครับที่นี่ครับ
แล้วก็ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังชมความสูงตระหง่านของเจดีย์นี่แหละครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าตรงานตระการตาหนึ่งเดียวของพยาวอย่างพระธาตุเจดีวัดเหล่าครับ
แล้วก็ยังได้ชมความงามของโบราณเนี่ยเยอะแยะมากมายอะ
โบราณวัตถุดูสิหม้อหายอะไรกระมง มันทรงคุณค่านะคุณ
ได้รู้ว่าคนสมัยก่อนเขาใช้อะไรกันบ้าง แบบนี้นะครับ จริง
เอาใครอยากไปไปกันได้นะครับย้ำกันอีกครั้งก็คือที่วัดลีนะครับ
ใกล้กับโรงเรียนเทศบาลสามตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
จ้า พิพิธภัณฑ์เวียงพยาว
ใช่แล้วครับ ไปศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วย
ได้ไปท่องเที่ยวด้วยนะคะไปจังหวัดพยาวนี่